สาวเนยซินยอริต้ามาร่วมรายการนั่นเอง
ยนะคะก็ได้ออกมาโชว์เสียงร้องเพราะกับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดของเธอ
อกจากนั้นทำไมสตูดิโอของเราถึงกลายเป็นสีชมพูขนาดนี้

จะใช้คำว่าแฟนได้ยังก็

ก็คือ สำหรับผมแล้วก็ไม่ได้เปิดแล้วไม่ได้ปิดครับ
ก็คือทุกคนก็ตอนนี้ก็รู้กันอยู่แล้วครับว่า
ว่าเอ็มกับเนยแบบคบดูใจกันอะไรอย่างนี้ครับ

ดูแลกันไปเรื่อยครับ

คือเนยเป็นคนที่ดีอะครับ

ทำเอานักร้องสาวเสียงสวยเนยซินยอริต้า

หลังเจอทีมข่าวไทยรัฐทีวีทำเซอร์ไพรส์
เปิดคลิปวิดีโอส่งตรงจากเอ็มสุธินันพุกหอม
หวานใจดีกรีนักฟุตบอลทีมชาติไทย

ที่ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดราชบุรี
หลังเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่า
โดยในคลิปนอกจากหนุ่มเอ็มจะเผยถึงสถานะความสัมพันธ์แบบชัดเจนแล้ว
ยังบอกเล่าความประทับใจที่มีต่อสาวเนยอีกด้วย
ก็เห็นจะเป็นดอกไม้ช่อโตที่ปราการหลังทีมชาติมาสเข้ม
สั่งมามอบให้กับนักร้องสาวเพื่อเป็นของขวัญวันเกิด
ซึ่งตรงกับวันนี้พอดิบพอดีเลยล่ะค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของของเนยนะครับ
เอ็มก็เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งซะด้วยสิ
ก็อยากจะให้ดูแลสุขภาพครับ
เพราะว่างานเยอะด้วยช่วงนี้ครับแล้วก็ต้องเดินทางด้วยอะไรอย่างนี้ครับ

ขอให้มีความสุขมากทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะครับ
เรื่องเรื่องเพลงด้วยขอให้เพลงโด่งดังไปทั่วประเทศนะครับ
ขอให้ความรัก ราบรื่นนะครับ
ไม่มีอุปสรรคใดมา มากีดขวางระหว่าง เราสองคนนะครับ
ทุกวันนี้ครับก็อยู่ด้วยกันไปนาน
ฝากให้กำลังใจเอ่อ ลิงดื้อของเอ็มนะครับสาธุขอบคุณค่ะ

และหลังจากมาออกรายการกับเรา
เนยก็ได้โพสต์รูปถ่ายคู่กับช่อดอกไม้สีหวาน
พร้อมข้อความขอบคุณหวานใจนักเตะ
รวมถึงไทยรัฐทีวีที่เซอร์ไพรส์วันเกิดกลางรายการสดทำเอาเธอซึ้งมากๆ

ทำเอาแฟนบอลแฟนเพลงอิจฉาตาร้อนไปตามกันค่ะ